คุณผู้ชมมาติดตามภารกิจในการค้นหา
เฮลิคอปเตอร์ของกองทัพภาคที่สามที่ขาดการติดต่อไป
เมื่อวานนี้ครับตอนสิบโมงครึ่งนะครับมีการปูพรมค้นหาครับ
ทั้งทางภาคพื้นดินรวมทั้งทางอากาศจนถึงเวลานี้คุณผู้ชมครับ
มีข่าวด่วนแจ้งเข้ามาเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาจากทางแม่ทัพภาคที่สาม
ยืนยันนะครับว่าพบร่างของทหารบางส่วนแล้วซึ่งเสียชีวิตแล้วนะครับ
บริเวณอุทยานแห่งชาติดอยอินถนนจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ล่าสุดจะเป็นอย่างไรติดตามได้กับคุณอรยาโภจา
ของท่านที่ติดอยู่ภายในเครื่องบินนะคะส่วนอีกสองร่างนั้นก็อยู่บริเวณ
ใกล้เคียงกันค่ะตอนนี้เองนะคะแม่ทัพภาคที่สามนั้นเองนะคะ
ก็ได้สั่งให้ทำการค้นหาอีกสองร่างนะคะในขณะที่พลเอกประวิตรวงสุวรรณค่ะ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็เปิดเผยกับไทยรัฐทีวีนะคะ
ว่าในขณะนี้ได้สั่งให้แม่ทัพภาคที่สามนั้นดำเนินการช่วยเหลือครอบครัวของผู้เสียชีวิตอย่างเต็มที่นะคะ
เนื่องจากว่าทั้งห้าคนนั้นปฏิบัติหน้าที่อย่างดีที่สุดนะคะแล้วก็ได้ทำหน้าที่เพื่อชาติด้วยค่ะ
ในขณะที่ทางผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบสามเองนะคะบอกว่าณตอนนี้จะเดินหน้าหาอีกสองท่านนะคะ
เพื่อที่จะ นำร่างกลับขึ้นมาค่ะในส่วนของการที่จะนำร่างทั้งของพลตรีนพพรแล้วก็อีกสองร่างนั้นขึ้นมานั้นในขณะนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการนะคะ
ซึ่งณตอนนี้ก็ขอร้องสื่อมวลชนนั้นไม่ให้ลงไปยังจุดที่เกิดเหตุด้วยค่ะปฏิบัติการค้นหาในวันนี้ถือได้ว่า
ยังคงเดินหน้าต่อไปนะคะเพื่อที่จะหาอีกสองร่างค่ะในขณะที่จุดที่อยู่ใกล้ใกล้กันกับที่ เจอก่อนหน้านี้นั้นอยู่จากห่างจากศูนย์
เรด้าของดอยอินทนนท์นั้นไม่ไกลนักนะคะแล้วก็เป็นจุดที่ได้มีการพบชิ้นส่วนบางส่วนด้วยนะคะ
ในขณะเดียวกันค่ะณตอนนี้เองนะคะทางผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบสามเองก็กำลังที่จะ
ประสานไปเพื่อที่จะ ขอข้อมูลเพิ่มเติมว่าอีกสองรายนั้นหาเจอหรือไม่นะคะ
และตอนนี้ก็จะมีการย้ายศูนย์บัญชาการที่นี่นั้นไปยังที่ทางกิวแม่ปานนะคะ
เพื่อที่จะไปตั้งกองอำนวยการที่นั่นค่ะและในส่วนของการอ่า
คำยืนยันเดี๋ยวเราสอบถามกับทางผู้บัญชาการอีกทีนึงนะคะ
ตอนนี้นะคะทางผู้บัญชาการเองนะคะก็ กำลังที่จะให้ข้อมูลนะคะ
ท่านผู้บัญชาการกองพลเนี่ยนะครับติดอยู่ในตัวเฮลิคอปเตอร์เสียชีวิตนะครับ ท่านที่กระเด็นออกมาเนี่ย ค่ะผบคะ
เรายังไม่ทราบว่าเป็นท่านใดมั่งนะครับ ค่ะผบคะในส่วน
ในส่วนของการที่เจอเจอทางพลตรีนพรนะคะณตอนนี้นะคะ
ก็ร่างนี้เราสามารถที่จะนำร่างของทางพลตรีนพรออกมาได้หรือยังคะ
ตอนนี้ยังเรายังไม่ให้เรายังไม่ให้ขยับชิ้นส่วนใดทั้งสิ้นนะครับ
ตอนนี้เรารอทางหมอทางแพทย์ทางอายการแล้วก็ทางตำรวจ
ลงไปในพื้นที่ก่อนนะครับสภาพร่างกายของท่านนั้นถือได้ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมคะ
สภาพร่างกายของของท่านนพพรเนี่ยผมยังไม่กล้ายืนยันเพราะว่า
ทางชุดไม่ได้รายงานละเอียดมานะครับเพราะว่ามันติดต่อลำบาก
แต่ทราบว่าเป็นท่านแน่นอนครับค่ะแล้วอีกสองท่านที่เจออีกสองท่านที่เจอ
ก็ยังไม่มั่นใจว่าเป็นนักบินหรือช่างเครื่องนะครับเพราะว่าเพราะว่าทางชุดเขาไม่สามารถแยกแยะได้
จุดที่เราเจอร่างกับกับตัวเครื่องอะนะคะอยู่ห่างจากจุดที่เจอเป็นหางเครื่องแล้วก็เป็นอ่า
เอกสารมากน้อยแค่ไหนคะ ประมาณร้อยร้อยถึงสองร้อยเมตรนะ
ก็อยู่ในบริเวณนั้นทั้งหมดฮะบริเวณนั้นครับ ทีนี้นับจากนี้วิธีการดำเนินการที่จะนำขึ้นมาค่ะ
แน่นอนว่าณตอนนี้ทุกคนรอคอยว่าภายในวันนี้จะสามารถนำขึ้นมาได้หรือไม่
ต้องรอพรุ่งนี้คะเอ่อเราต้องนำขึ้นมาภายในวันนี้ให้ได้ครับนะครับ
จะจะมืดค่ำยังไงก็ต้องวันนี้นะครับถ้ายิ่งเราชบห้าท่านแล้วก็ยิ่งยิ่งดีนะครับ
เราจะได้นำไปพร้อมกันนะครับแต่ถ้าอีกสองท่านยังไม่พบเนี่ย
อาจจะต้องตัดสินใจนำสามท่านนี้ไปก่อนนะครับ
ครับจุดที่จะนำไปก็ขั้นต้นคือที่โรงพยาบาลค่ายกวิระที่เชียงใหม่ครับ
แล้วในส่วนของครอบครัวนะตอนนี้อยากจะบอกอะไรกับครอบครัวทั้งห้าท่านบ้างไหมคะ
ครับสำหรับครอบครัวก็ทาง ทางทุกภาคส่วนนะครับ
เราตั้งความหวังไว้เมื่อเช้าว่า ทุกท่านน่าจะมีชีวิตอยู่
เราหวังเช่นนั้นนะครับแล้วเราเองเราก็พยายามอ่า
แข่งกับเวลานะครับเพราะมันเลยไปเลยยี่สิบสี่ชั่วโมงไปแล้วนะครับ
แต่เมื่อเรามาเจอสามท่านที่เสียชีวิตแล้วเนี่ยเราก็เสียใจนะครับ
ก็ต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะครับโดยเฉพาะครอบครัวของท่าน
พลตรีนพรเรืองจันทร์ท่านผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สี่นะครับ
ซึ่งท่านเป็นผู้ที่ทำงานขยันขันแข็งมากนะครับท่านไปทุกพื้นที่ที่มีปัญหา
แล้วไปด้วยตัวท่านเองทุกครั้งนะครับครับครับ ค่ะและนั่นก็เป็นคำยืนยันนะคะ
ของทางผู้บัญชาการมณฑลฐานบกที่สามสิบสามนะคะ ต้องถือได้ว่าการปฏิบัติการค้นหานั้น
ก็ยังคงเดินหน้าค้นหาต่ออีกสองร่างนะคะและถือได้ว่าตอนนี้นั้นปฏิหารไม่มีจริงค่ะ
สำหรับในกองทัพภาคที่สามค่ะนับจากนี้นะคะเราก็ต้องคอยติดตามว่า
การที่จะนำร่างของทั้งสามท่านโดยเฉพาะพลตรีนพรนั้นจะกลับขึ้นมาได้อย่างไรบ้างค่ะ
และทั้งหมดนี้เป็นความคืบหน้าที่เกิดขึ้นที่ดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่
อริยาโภจาข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ